ส่วนนักร้องมาแล้วนะฮะแม่
ร้องจริงคนนี้คุณศรีสุวรรณฮะ
เตรียมร้องปปชสอบนายกเศรษฐา
ว่าซื้อลอตเตอรี่เกินราคาแปดสิบบาท
ถือเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่

ร้อยกว่าบาทนะแต่ก็ถูกรางวัลด้วยนะนะฮะแต่ว่าคุณศรีสุวรรณจัญญา
ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าจากกรณีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะทำงาน
ลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากประชาชนพ่อค้าแม่ค้า
ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีเพชรบุรีไปลงสถานีสุธิศาล
แล้วนายกได้แวะที่แผงลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ชุดละห้าใบ
รวม สิบสาม ชุด หกสิบห้า ใบ ในราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท
ไปบวกลบคูณหารแล้วมันตกใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแน่
ผลปรากฏว่าหลังการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกหกเนี่ยนะฮะเลขท้ายสองตัว
เลขที่ออกคือเก้าหนึ่งทำให้นายกเศรษฐาถูกรางวัลในงวดดังกล่าวด้วย
คุณศรีสุวรรณบอกว่าแต่การซื้อสลากที่เกินราคาต่อหน้าสื่อมวลชน
รายงานข่าวออกไปอย่างกว้างขวาง
เป็นการชี้เห็นว่านายกรัฐมนตรีให้การสนับสนุนการขายสลากเกินราคา
ถือว่าผิดกฎหมายขัดหรือแย้งต่อนโยบายของรัฐบาล
ที่ต้องการควบคุมราคาให้ไม่เกิน แปดสิบ บาทมาโดยตลอดนะครับ
อาจจะเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเลยนะ
ตนเองก็คือคุณศรีสุวรรณในฐานะองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน
จะนำความไปร้องต่อปปชให้ไต่สวนเอาผิดตามกฎหมายปปช.
ในวันพรุ่งนี้พุธสิบสามกันยายนเวลาสิบโมง
จากนั้นจะไปร้องให้ผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ที่อยู่ตึกใกล้กับปปชคือติดกันเลยนะ
สำนักงานปปชติดกับสำนักงานสลากเลย
จะไปร้องนะฮะให้แจ้งความเอาผิดทางอาญาด้วย
ร้องกับปปชให้ไปแจ้งความเอาผิดทางอาญา

คุณผู้ชมฮะนี่กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่คุณศรีสุวรรณออกมาร้องนะ
ตอนนั้นคนก็แซวกันนะว่าโหขนาดนายกรัฐมนตรี
ยังซื้อลอตเตอรี่แพงเกินจริงอีกอะ

ว่าคุณพี่ศรีเขาจะไปร้อนจนเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ